รับทราบด้วยกับการขอบคุณผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยมันง่ายอยู่ มันง่ายอยู่.

มาก

ตอนเนี้ย
มันงัดอยู่ ออกมาเลยเอาคนคนปกติออกมาก่อน

คนที่ไหวออกมาก่อน โอเค มาไปเลยไปเลยเอามาที่ข้างๆครับข้างๆเลย ข้างในเป็นไรไหมมีใครเป็นไรไหมข้างใน หายใจแล้วโอเคนะ หายใจ
มีมีมีเอาแตนมาจับ

กี่คนเนี่ย ประมาณ
โปรดติดตามตอนต่อไป